แล้วนะ จะพาไปกินซาชิมิปลาดิบ
บอกเลยว่าที่นี่สดใหม่เลยนะคะ
อยู่ที่ไหนติดตามกันในช่วง ตลอด
อุโมมี่

คอนิจิวาอายโนเมโตอุมามิ

อันนี้คุณก็เล่นติ๊กต๊อกเยอะใช่ไหมคะได้
ก็แล้วแต่ถ้ามาร้านอาหารญี่ปุ่นเราก็ต้องอดอุทานเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ได้หรอก

อยู่ริมถนนอุตกิจในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดกระบี่
ร้านนี้เป็นร้านขายอาหารญี่ปุ่นโดยแท้นี่ดูสิ
จุดเด่นของร้านนะเขาบอกนอกจากจะได้ลิ้มรสอาหารญี่ปุ่น
ฝีมือคนไทยแบบสดแล้วที่สำคัญราคาไม่แพง

ต้นตำรับเมนูปลาดิบหลายคนบอกชอบมากนี่คุณดู
ทั้งแซลมอนทั้งทูน่าและปลาอื่นอีกมากมาย
เขามีความพิเศษก็ที่ว่าที่บ้านของเจ้าของนี่นะ
เขาทำธุรกิจนำเข้าอาหารทะเลโดยตรง
ก็เลยได้วัตถุดิบพิเศษมา
เจ้าของร้านคือคุณพัชรพรงามนิรัตินะคะ
บอกว่าความสดของร้านอาหารเรานี่แหละเป็นจุดเด่นเลย
และตอนนี้กำลังได้รับความนิยมจากลูกค้า
สิ่งหนึ่งที่มีความพิเศษก็คือการประยุกต์
นำเอาปลาทะเลในพื้นที่จังหวัดกระบีเนี่ยค่ะ

ให้ได้ชิมความสดความอร่อยของปลาไทย
อย่างเช่นอะไรบ้างปลาช่อนทะเล
ปลากระพงแดงปลาทูน่าเยลโลฟิน
ปลามงปูหมึกปูนิ่มสาหร่ายขนนก
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเป็นอาหารทะเลสดจากท้องทะเลไทย
เพราะเลี้ยงโดยชาวบ้านในท้องทะเลไทย
บางคนบอกว่าพวกอาหารญี่ปุ่นซาซิมิพวกนี้

คัดมาแล้วอร่อยซาซิมิปลากระพงอร่อย
ทางร้านเขาบอกนี่แหละจัดอย่างดีมาให้
เชฟของร้านเป็นคนไปคัดมาเองเลย

อยากจะไปลิ้มรสซาชิมิปลาไทย
จองโต๊ะก่อนนะคะเราให้เบอร์โทรเอาไว้นะคุณผู้ชม

แล้วก็อย่าลืมโทรไปหาเขา

เห็นไหมฝานไปอย่างนี้แล้วก็มีพริกด้วยเห็นไหม